ยาวยาวเพราะว่ามีหลายที่เหลือเกิน
ดิฉันพาไปดูงูกันก่อนละกันค่ะ
งูที่แรกเนี่ยนะเป็นเหตุงูเห่า
บุกบ้านดูตัวสิคุณสุภาษา

เออ นี่คือที่บ้านเลขที่ หกสิบหกทับแปด ที่หมู่สี่บ้านสองแพรก
ที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยทางคุณป้าสายพิน
อายุห้าสิบสองปีแล้วแกก็นั่งกินข้าวอยู่กับลูกสามขวบ
แล้วได้ยินเสียงอุ้ยทำไมหมามันเห่าดังจังเลย
ป้าแกก็เลยเดินออกไปดูแทบช็อกค่ะ
เห็นงูเห่าตัวนี้เลื้อยเข้าบ้าน
เอาไงดีอะรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ

ยาวสักประมาณเมตรกว่าค่ะคุณผู้ชม

นี่ทุกคนถูกบังคับให้ถ่ายรูป ก็เนี่ยค่ะ

งูตัวนี้หนักประมาณสองกิโลกว่าจะ
ที่เขาก็เอาใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ครับไปดูงูอีกตัวหนึ่งที่เพชรบูรณ์ฮะ
ผู้ภัยวังโป่งรวมใจเข้าช่วยจับงูเหลือมตัวใหญ่
ความยาวสองเมตรนะฮะมันไปบุกที่บ้านเล็กที่ร้อยสิบเอ็ดทับหนึ่ง

ซึ่งเปิดเป็นสถานที่ตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ
โดยนางสุธาสินีถือคำเจ้าของร้านบอกว่า
ขณะนั่งทำงานอยู่ในร้านตามปกติ
จังหวะที่หันไปมองที่ไม้ฉากกั้น

เห็นบางอย่างมันหล่นตุ๊บลงมา
ตอนแรกคิดว่าเป็นผ้าหล่นเดี๋ยวจะเดินไปเก็บผ้าซะหน่อย
แต่เดินไปถึงต้องสะดุ้งโยงเลยฮะ
เพราะงูเหลือมตัวใหญ่มันขดซ่อนอยู่

ตกใจเพราะว่าผ้าอะไรทำไมมันสะบัดได้เองด้วย
กู้ภัยก็มาจับตัวเคืองอยู่เหมือนกันนะครับ

ไปไหว้พระที่พระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ใช่ค่ะไปขอพรพระบนวัด
หลายคนก็ขอแตกต่างกันไปนะ
ขอพรขอรักของานขอโชคขอลาบ
ครับช่วงนี้คงขอโชคขอลาบกันเยอะนะฮะ
แต่ว่าจุดนี้นะคะสารปู่แซะกับย่าปู่แซะที่เชิงดอยคำ
เขาบอกว่าถ้าใครจะมาเนี่ยขอได้ข้อเดียวนะ

ซึ่งท่านปู่กับท่านย่าเนี่ยมีเมตตาใจดีคนที่มาไหว้
ก็ประสบโชคสมปรารถนาในเรื่องที่ขอนั่นแหละ

ฉันจะได้เห็งรวยปังแล้วเดี๋ยวเงินจะตามมาเอง
หรือขอเงินก่อนนะรวยไว้ก่อนดีกว่า
บางคนบอกว่าขอแฟนละกันเอาแบบรวยเลย

แต่บางคนก็ขอสุขภาพนะสุขภาพหาซื้อไม่ได้นะฮะ
เอาพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่วัดโลกโมลีที่เชียงใหม่นะคะ
คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีพุทธศาสนิกชน
ก็มาร่วมประกอบพิธีอันเชิญฉัดทองคำประดับอัญมณี
หนักกว่า หก กิโลกรัม มูลค่าหลายล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
จากประตูช้างเผือกเข้าสู่วัดโลกโมลี
หลังจากนั้นก็มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์อัญเชิญฉัด
แล้วก็ยอดฉัดทองคำขึ้นประดิษฐาน
เหนือมหาเจติยธาตุเจ้าโลกโมลี
ซึ่งวัดโลกโมลีเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เป็นวัดร้าง
มีการบูรณะสักปี สองพัน
แล้วก็มีการจัดสร้างฉัดทองคำ
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแล้วก็เฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินินาศ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง

วัดสวยนะอยากให้ไปเที่ยวกัน
ค่ะ นะฮะผมชอบวัดนี้มากนะผมคนเจียงใหม่นะ
ก็นับถือนะวัดโลกโมลีเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูที่พยาวกันบ้างฮะ
พยาวมีชาวบ้านทั้งในแล้วก็ต่างพื้นที่
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว

บูชาขอพรขอโชคขอลาบ
กับพระพุทธรูปคำหอมหินทรายโบราณอายุกว่าห้าร้อยปี
ภายในวิหารวัดป่าศักดิ์คำบ้านหนองหวีหมู่แปด
แล้วก็ไปจับจ้องนี่แหละครับ
รูปคลำลูกแก้วใสหน้าพระประธาน
ถ่ายรูปกันมาให้เห็นอะไรก็ว่ากันไป
หลายคนอยากจะเห็นอะไรก็ลองจ้องมองไปในลูกแก้ว
ลูกแก้วบอกเถิด ว่า ไม่ใช่ว่าจะได้โชคได้ราบยังไงบ้าง ใครงามเลิศ
ความสวยเอาไว้ที่หลัง เออ ครับ
พาคุณผู้ชมไปร่วมพิธีบวงสวงอัญเชิญปู่ศรีสัตนาคา
และปู่ขาวเทพนิมิตรกันหน่อยนะคะ
จุดนี้เขาบอกว่าเป็นวังนาคิน
ปกติคำว่าวังนาคินต้องอยู่ที่อุดรเนาะแต่ที่นี่คือกำแพงเพชรนะคะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับสาม ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
เขาบอกว่าในช่วงที่ทำพิธีบวงสวงเนี่ยนะคะ
มีเมฆครึ้มเหมือนจะฝนตกนะ
มาเลยดำเลยเนี่ยเนี่ยเหมือนต้องมีฝนแต่ไม่ตกครับ
และหลังจากนั้นกลุ่มเมฆกลายเป็นรูปร่าง
มองแล้วคล้ายพญานาคาราช

รวมถึงช่วงกลางวันมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นด้วย

รูปนี้เขาบอกเหมือนพญานาคนะ นี่พระอาทิตย์ทรงกรด
เนี่ยช่วงที่ทำพิธีเลยนะคะ
ส่วนรูปปั้นพญานาคาราชนะคะสร้างขึ้น
ตามความฝันของนายกฤษณพงศ์นาคจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ที่เป็นร่างทรงของปู่นาคาราชแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่เนี่ยนะคะ

แต่ว่าคนละตำบลค่ะพาไปดูที่ตำบลหนองปลิงกันหน่อย
เขามีวัดน้ำดิบก็คือวัดเชษวนารามอยู่ที่บ้านน้ำดิบเนี่ยแหละค่ะ
วัดนี้เนี่ยนะเป็นที่ตั้งของเทพกุมารแก้วปิ่นเพชร
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันติดปากว่าน้องปินน้องปิน
แล้วคนก็นิยมไปขอโชคขอลาบคนก็จะไปดูที่อ่างน้ำมนต์กันด้วยนะคะอ่า
อันนี้เป็นบรรยากาศที่วัดน้ำดิบนั่นเองคนไปกันเยอะเลย
แล้วอีกที่หนึ่งค่ะที่คนไปกันเยอะเหมือนกัน
วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมบรรยากาศนี่ก็คึกคักเลยนะคะ
มีสาธุชนไปกันเพียบ เมื่อวานนี้มีครอบครัวของนางสาวนันทิยาคงดารา
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ที่เป็นเจ้าของร้านพ่อปู่ศรีสุโธตลาดมั่งมีทรัพย์ที่ปทุมเนี่ย
ก็นำธรรมาสสองชั้นแกะลายปิดทองความสูงเนี่ยหนึ่งเมตรสามสิบสองเซนติเมตรกว้างหนึ่งเมตร
ไปถวายหลวงพ่อแป๊ะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ก็ให้ใช้ในกิจกรรมของวัดนะคะเพราะว่าเคยได้โชคได้ลาบจากที่นี่
นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คึกคักไปอีกแบบนะคะ